คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของนักธรณีวิทยา
ประเมินการเจาะถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายแห่งนี้
โดยมีการต้องวิเคราะห์กันหลายด้านนะ
เรื่องของการเจาะผนังถ้ำ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามเรื่องนี้กับทางด้านของคุณสุวิทย์โคสุวรรณ
ผู้มนวยการส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลัง
สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณี

ตอนนี้เรื่องของการเจาะจะมีการเจาะสองแบบใช่ไหมท่าน
คือหนึ่งเจาะบ่อบาดาน
อีกอันหนึ่งคือเจาะผนังถ้ำ
ของท่านนี้ดูเรื่องของเจาะผนังถ้ำนะฮะหรือว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่เจาะบ่อบาดาลเรียกการเจาะเพื่อระบายน้ำนะฮะ เราเรา ครับ
ใช้คำให้เข้าใจกันคือเจาะเพื่อระบาย
เจาะมีมีอยู่สองอย่างนะครับคือการเจาะระบายน้ำก็
ตรงทางบริเวณปากปากปากถ้ำ

อันนี้เรื่องเจาะระบายน้ำนะครับส่วนที่สองเป็นการเจาะลง มีอยู่สองอย่าง
นะตอนนี้มีสองแบบอันคือเจาะอีกหนึ่งก็
คือเรื่องของการเจาะ ตรงผนังถ้ำที่ตรงใกล้กับพัทยาบีชให้มากที่สุด
เพื่อหย่อนอุปกรณ์เรื่องการสื่อสารเรื่องของไฟเรื่องของอาหารอะไรเนี่ย
ไปเพื่อเพื่อให้คนอยู่ข้างล่างได้รับกันนะครับ
อันนี้เป็นเรื่องของการเจาะทางถ้ำด้านบน

ทางส่วนของทางผู้มนวยการเองและส่วนวิจัยเนี่ย
ดูแลเจาะอะไรฮะ

เจาะผนังถ้ำ จริงๆอ่านะจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเราเราทำงานกันหลายฝ่

โดยการปล่อยกระแสไฟฟ้าแบบอ่อนๆลงไป นะครับอือฮึ ครับ อ่าฮะ
ความหนาของผนังถ้ำเท่าไหร่ตรงส่วนไหนที่ผนังถ้ำบางที่สุดนะครับ ถึงจะเจาะได้
มันมีวิธีการยังไงฮะปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนลงไป
แล้วมันจะวัดผลอะไรยังไงเหรอฮะ อ๋อคืออย่างนี้ฮะคือคือเราไม่ได้หยอดลงไปเราฝังลงไปบน
หนึ่งแล้วก็ไปมันจะวิ่งไปยังตัวรับใน
ที่ระยะต่างๆนะครับก็จะสร้างเป็นภาพสามมิติออกมา
ก็จะได้ความลึกด้วยนะครับของของผนังถ้ำเท่า
แต่ตำแหน่งถ้ำจริงๆอยู่ที่ใด อันนี้จะเห็นเป็นแนวเลยครับ ครับ ค่ะ
ก่อนหน้านี้มีบอกว่าถ้าสร้างภาพสามมิติภายนอกได้แล้ว
มันเหมือนต้องไปสร้างภาพสามมิติภายในด้วยไหมครับ?
เพื่อจะได้ดูความหนาของผนังถ้ำจริงครับท่าน
ทำทีเดียวเสร็จเลยครับเพราะว่าเราทำสำรวจเสร็จเนี่ย
คุณสามารถต่อเป็นภาพสามมิติได้เลย
ก็คือสามมิตินี้ชี้ตั้งแต่ผิวดิน
ตั้งแต่บนบนภูเขาลงไปถึงถ้ำข้างล่างได้เลยนะครับ
ตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้วท่านภาพสามมิติ
เรากำลังสำรวจอยู่ข้างบนนะฮะยังข้อมูลยังไม่กลับมาที่ออฟฟิศเรา

เรากำลังเฝ้า รออยู่ว่า ผลเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าได้ผล อย่างไรก็ครับผม ครับค่ะ ท่านผ อฮะครับการสำรวจเนี่ยโอ้โหต้องครอบคลุมพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรอะไรยังไงฮะ อ๋อ
แล้วก็ยาวประมาณสองกิโลนะครับช่วงประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะฮะนะครับ
เพราะว่าถ้าภาพสามมิติออกมาแล้วก็จะเป็นความหวังเลยในการที่จะเจาะเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะเราจะรู้ว่าความหนาของผนังถ้ำที่บางที่สุดอยู่ที่ไหน
เพราะว่าอันเนื่องมาจากเรามีเครื่องมือเจาะในหลายรูปแบบ
บางตัวนี้หนาเจาะได้ร้อยเมตร

เพียงแต่เราต้องหาว่า ระดับจะต้องลากตัวไหนขึ้นไปนะ

ทีนี้ค่ะเวลาที่คุณผู้ชมเนี่ยบางทีฟัง
ก็อาจจะแบบได้ยินคำว่าเจาะปุ๊บ
มันจะโอ้โหทุกอย่างดูพังทลายมาหมดเลยหรือเปล่า

อยากให้ผออธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ

เส้นผ่าศูนย์กลางของของรูเจาะนี่นะครับประมาณหกนิ้วหรือแปดนิ้ว

หมุนหมุนหมุนลงไปนะฮะทะลุ

หินปูนเนี่ยไม่ใช่การถล่มง่ายนะฮะ

เพราะบางคนไปโยงโอ้โหเจาะถ้ำกับระเบิดถ้ำ

คราวนี้เจาะเป็นรูเล็กเข้าไปเพื่อจะแบบ
เพราะการการระเบิดเราห้ามแน่ครับ อ๋อนะฮะ
เจาะในแนวราบหรือว่าแนวดิ่งครับ

เทคนิคนี้มันจะเจาะลงลงดิ่งตรงไปเลยเก้าสิบองศา
หรือหรือจะเฉียงไปมุมก็ได้
ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่จะตั้งแท่นฐานการเจาะนะครับ
มันต้องมีแท่นฐานที่ที่ราบพอที่จะตั้งได้
ว่ามันตรงจุดกับจุดที่บางที่สุดหรือไม่

เจาะได้ทั้งตรงดิ่งลงไปเลยหรือเฉียงทำมุม

ทางเทคนิคเราสามารถมีความ สุดยอดในการเจาะอยู่แล้วครับ ครับ
พอเราทราบแล้วเรื่องของการเจาะด้านบน

ทีนี้จากที่เราคาดการณ์ว่าถ้าเกิดเด็กอยู่สุดตรงพัทยาบีช
เราสามารถที่จะเจาะในแนวราบหรือว่าเจาะจากด้านข้างสุดของถ้ำได้ไหมคะ
ที่เราเจาะแนวดิ่งตรงนี้เราเจาะจากด้านบนลงไป
เรากะว่าให้ตรงที่ที่พัทยาบีชให้ใกล้ที่สุดมากที่สุดนะครับ

ใช่ครับเพราะว่ามันจะมันสะดวกกว่านะฮะ
ซึ่งเพราะว่าถ้าเฉียงมันจะมีการเฉียงเสร็จแล้วมันจะมีมุมที่ที่ความระยะทางจะเพิ่มขึ้นอีก อ๋อ
อีกข้อมูลนึงค่ะที่ต้องถามผอที่บอกว่าเอ๊ะ
เทือกเขานางนอนมันเชื่อมต่อไปยังฝั่งพม่า
แล้วเดี๋ยวมันจะแบบทะลุถึงกันหรือยังไงตรงนี้อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
คือคืออย่างนี้นะฮะเทือกเขานางนอนเนี่ยมันเป็นเครื่องหินปูนนะครับ ครับ อือฮึ
มีความกว้างประมาณสองกิโลยาวประมาณห้ากิโล
จากเหนือจดใต้ ค่ะ วิ่งจากเหนือจดใต้นะครับ
และถ้ำเองก็วิ่งจากเหนือไปทางใต้เหมือนกัน
แต่ฝั่งชายแดนเนี่ยมันอยู่ฝั่งตะวันตก
จากตัวเทือกนางนอนประมาณกิโลหนึ่งถึงสองกิโลนะไปทางทิศตะวันตก
เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่ว่าไอ้ไอ้ถ้ำเนี้ยจะไปโผล่ที่ฝั่งฝั่งทางตะวันตก
ที่เป็นเขตแดนของประเทศเมียนมาได้เลยแน่นอนครับครับ

ถ้าเราสร้างภาพสามมิติมาได้เรียบร้อยแล้ว
จะต้องเอาอุปกรณ์ขึ้นไปเพื่อเตรียมการขุดเจาะเนี่ย
อุปกรณ์จะขนขึ้นไปยังไงหรือว่าหนักไหม
หรือว่าต้องใช้ฮอขนขึ้นไปหรือว่ายังไงไหมครับ
เรื่องนี้จากข้อมูลล่าสุดจากทางทีมงาน
เขาบอกว่ามีพื้นที่ที่สามารถจะลากขึ้นไปได้

เพราะว่าช่างเจาะในอดีตเขาก็ชำนาญเรื่องการเจาะถ้ำ
เจาะอุโมงนะฮะในการตั้งอุโมงผ่านน้ำต่าง

มันต้องลากเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้ขึ้นเขาสูงอยู่แล้ว

นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเครื่องเจาะรูมันรูประมาณหกนิ้วเนี่ยมัน

ยังไม่ถึงขั้นต้องต้องใช้ฮอครับ ครับนึกว่าแบบ ครับ

ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ คนละคนละอย่างคนละอย่าง
มีรูปแบบหลายอย่างเนื่องจากเรานะ

คิดว่าบ่ายเย็นในผลของธรณีฟิสิกส์น่าจะออก
นะครับก็คิดว่าน่าจะพรุ่งนี้จะเริ่มเจาะได้

ขอบคุณนะคะคุณสุวิทย์โคสุรัตน์ผู้อำนวยการส่วนวิจัยรอยเลื่อนมีพลัง
สำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณี
มันเป็นอีกหนึ่งเส้นทางแห่งความหวัง
ที่ถ้าเจาะเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะไปช่วยเหลือเด็กได้นะครับ
รอคอยกันหน่อยนะฮะสำหรับเรื่องการเจาะน่าจะเริ่มต้นพรุ่งนี้ได้ ค่ะ